ก็คงจะได้เห็นภาพน่ารักหลายรูปภาพที่คุณแวนด้าโพสต์นะคะ
และล่าสุดค่ะคุณแวนด้าก็ได้โพสต์ภาพพ่อปอและน้องมะลิ
พร้อมกับใจความที่ทำให้หลายคนนั้นถึงกับอดกดไล

โบแวนด้าภรรยาสาวของปทฤษฎี
โพสต์ภาพเบื้องหลังที่พระเอกผู้ล่วงลับ

เมื่อครั้งพระเอกนิสัยดียังคงมีชีวิตอยู่
ว่าตัวเขานั้นอยากลงรูปคู่กับลูกสาว

พร้อมกับกล่าวว่าขอโทษที่เธอห้ามไว้ในวันนั้น
และถึงแม้วันนี้สามีจะไม่อยู่แล้ว

พร้อมกับลงท้ายด้วยว่ารักปอนะ
ทำให้มีฟอลลอเวอร์เข้ามากดให้กำลังใจ
กดไลค์ภาพดังกล่าวกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง
ฝากนักแสดงดีกรีนางงามบุ๋มปนัดดาก็ได้รีโพสต์ภาพนี้

ที่ทำให้เราคิดได้มากขึ้นค่ะ
และที่ล่าสุดกว่านั้นเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา

พ่อปอสั่งอาหารให้กับน้องมะลิด้วย
แล้วก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่พ่อปอมีความสุข

คุณผู้ชมที่เห็นภาพต่างเหล่านี้
เชื่อว่าหลายคนก็จะต้องคอมเมนต์